มาต่อกันที่คุณแม่โอปอลปานิสรากันบ้างคุณผู้ชม
งานนี้ก็เกือบจะงานเข้าเหมือนกันนะคะสำหรับแม่โอบของเรานะ
หลังจากที่โดนนักข่าวทักเรื่องวันครบรอบงานวิวาเจ็ดปีกับสามีคุณโอ๊ค
แต่เธอเนี่ยดันลืมวันสำคัญซะอย่างนั้นงานนี้นะคะแม่โอบรีบเคลียร์ชัด
โนดราม่านะจ๊ะเพราะว่าพี่โอเขาเข้าใจ
ส่วนพักหลังที่เห็นควงกันทั้งครอบครัวกระเตงลูกแฝดวัยห้าขวบน้องอลินอลัน
ไปเล่นกีฬาอัลดอร์ท้าแดดท้าฝนแล่นเรือใบอยู่กลางทะเลบ่อยอย่างที่เราได้เห็นกันนะคะ
แต่งานนี้แม่โอบเมาส์เองเลยนะคะว่าจริงแล้วนางเป็นคนกลัวแดด
คือนางกลัวผิวจะเสียแต่ว่าต้องแอปว่าเป็นคนลุยเพื่อลูกนะคะคุณค่ะ
พี่โอ๊คอยากไปเรียนเรือใบอย่างจริงจัง โดยอยากให้ลูกมีการฝึกอย่างจริงจัง
ซึ่งพอไปจริงจังหนึ่งวันเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเอออยากไปทุกอาทิตย์
ครูที่สอนเรือใบเป็นครูทีมชาติหมดเลยค่ะแล้วก็อยู่ในเขตฐานฐานทัพเรือสัตหีบ
กลัว คือแต่ในใจนี่คือแบบ
เลยแล้วปอก็ไม่เคยงอนพี่โอ๊คเลยอะค่ะ เฮ้ยเอาจริงๆนะเขาก็สวีทหวานกันอยู่ทุกวันไม่
จะต้องเป็นวันครบรอบหรอกนะคะและที่สำคัญเขามีโซ่ทองคล้องใจทั้งสองคนแล้ว